น้ำใจก็ต่างหลั่งไหลไปช่วยเหลือครอบครัวจ่าเอกสมานกุนันนะคะ
มีการสรุปยอดวงเงินช่วยเหลือ
ที่จะมอบให้กับทางครอบครัวของจ่าแซมนะคะ
โดยนายนิตินัยศรีสมรรถการ
ก็ได้เปิดเผยว่าได้สรุปวงเงินช่วยเหลือครอบครัวของจ่าแซม
รวมแล้วกว่า สี่ ล้านบาทนะคะ
เงินช่วยเหลือจากฝ่ายบริหาร
จากการยกหนี้ที่ค้างอยู่กับสหกร
แล้วก็การสมทบเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม
จากทั้งสหกรณ์ทอท สโมสรทอทแล้วก็เพื่อนพนักงานอีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
โดยทางด้านนายประสงค์ภูณธเนศปลัดกระทรวงการคลัง
ในฐานะที่เป็นประธานกรรมการทอท.
ก็มีการประสานความช่วยเหลือจากกรมบัญชีกลางนะคะ
โดยมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เนื่องจากช่วยเหลือราชการเป็นเงิน สี่แสนห้าหมื่น บาท
ค่าจัดการศพ สี่หมื่นห้าพัน บาท
รวมเป็นเงิน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
และทางธนาคารออมสินก็ช่วยยกหนี้ให้อีก เจ็ดแสนบาท
ส่วนบริษัททิพยประกันภัย

ก็ได้ยกหนี้แล้วก็ขอเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ
อกจากนี้ทางหอการค้าไทยจีน
ก็ยังได้มอบเงินให้กับครอบครัวของจ่าแซมอีกหนึ่งล้านบาท
เพื่อที่จะร่วมกันเชิดชูเกียรติคุณความดี
โดยจะดำเนินการมอบให้หลังจากที่พิธีศพเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ